คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อเรื่องของพฤติกรรมของโจรที่เข้าไปก่อเหตุ
อันนี้เป็นโจรที่เข้าไปแอบงัดตู้เติมเงิน
แล้วก็ตู้กดน้ำของหอพักแห่งหนึ่ง
จากนั้นออกมายืนดูผลงานตัวเองอย่างภาคภูมิใจ

ต้องกอดอกดูเลยไหมฮะ เออเนี่ยเดี๋ยวคงจะ
เห็นเดี๋ยวจะจับภาพได้นะคะว่าเขาภาคภูมิใจกับผลงานของเขามาก
ในการตัดกุญแจตู้เติมเงิน

นี่นี่มายืนกอดอกมองแบบนี้เลยค่ะ
น่าน่า น่านะฮะ ครับ เป็นความภาคภูมิใจนะ
ชื่นชมผลงานตัวเองอย่างนี้แหละค่ะ
หลังจรกรรมผลงานตัวเองไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ

หลังจากเขาตัดกุญแจแบบตู้น้ำหยอดเหรียญ
เสร็จแล้วก็ประมาณประมาณว่าเอ๊ะนึกทำไมเราถึงเก่งขนาดนี้

หลังจากได้เงินแล้วก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แล้วก็มาเท้าเสาพิงดูแบบนี้
ดูแบบนี้นะแล้วกล้องเนี่ยจับไว้ได้ด้วยนะคะ
ถึงพฤติกรรมของโจรรายนี้
นางบุญเรือนลายประดิษฐ์อายุหกสิบเก้าปีนะคะ
เขาอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่
ตำบลวังตะเคียนที่อำเภอฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เอากล้องวงจรปิดจากคลิปนี้ไปแจ้งความ
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปสำรวจจุดเกิดเหตุ
คือด้านหลังเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

เป็นผู้ชายผอมสะพายกระเป๋าสวมแมสขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ
ขับรถมาจอดที่หน้าประตูหอพัก
แล้วก็คาดว่าพอจอดรถเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ทำก่อเหตุเลยนะคะ
อาจจะเดินขึ้นไปบนชั้นสองของหอพักก่อน
แล้วก็ลงมาก่อเหตุ เพราะว่าตามเวลาจากกล้องวงจรปิดครับ
คนร้ายหายไปสักประมาณห้านาทีหลังจอดรถแล้ว
แล้วก็เดินออกมานะคะพอเดินหายไปปุ๊บก็เดินออกมา
จากนั้นก็มางัดตู้กดน้ำก่อนงัดเสร็จก็ไปงัดตู้เติมเงิน
คาดว่าคนร้ายเอาครีมมาตัดแม่กุญแจที่คล้องตู้จนขาดนะคะ
หลังจากนั้นก็ยืนมองผลงานของตัวเอง
แล้วก็เดินไปที่หอพักไปด้านหน้าหอพัก
ค่อยเข็นรถจักรยานยนต์ออกไปนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการนำเงินออกไปจากตู้ได้ล่ะค่ะ

แต่เมื่อกี้เหมือนเขาหันมาเห็นกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะ

มีมุมหนึ่งหันมาเห็นแล้วว่าอ๋อไม่ดีละท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยขี่เข็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหนีไปเลยนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในหอแห่งนี้

ไม่รู้ว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า

คนร้ายยังไม่เกรงกลัวยังกล้าที่จะมาก่อเหตุนะคะ
เจ้าของหอบอกว่าตอนนี้ทำได้แค่เพียง
เตือนค่ะให้คนที่อยู่หอพักที่นี่
หากุญแจดีมาล็อกห้องล็อกรถจักรยานยนต์เอาไว้
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ
เพราะไม่รู้จุดประสงค์ตอนขึ้นไปที่หอพัก
ไปทำไม ค่ะ เออไปทำไมนะฮะ
ช่วยสอดส่องดูแลกันแล้วกันคุณผู้ชม